สำหรับทีมดำน้ำของคุณเอ๋นรินทรณบางช้าง
ก็มีการนำทั้งอุปกรณ์นำทั้งกำลังคน
คือเป็นคนไทยที่ไปอบรมมาจากอิตาลีเนี่ย

ทีนี้พี่เอ๋มีการโพสต์คลิปในเฟซบุ๊คเมื่อคืน
คุณผู้ชมช่วงประมาณห้าทุ่มกับเที่ยงคืนเนี่ยนะคะ
โพสต์แล้วมันเป็นคลิปสี่คลิป
โดยให้เห็นถึงสภาพอุปสรรคต่างที่หน่วยซิล
เขาต้องเข้าไปภายในถ้ำแล้วก็เจอสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นการโพสต์คลิปแล้วก็ระบุข้อความ
บอกว่าคลิปที่เห็นคือทีมนรินทร
ได้ลงไปสำรวจพื้นที่นำร่องภายในถ้ำหลวง

โดยพื้นที่นี้ถูกน้ำท่วมเมื่อวาน
ซึ่งภารกิจค้นหาของหน่วยซิลจำเป็นต้องผ่านจุดนี้ค่ะ

เพื่อจัดการกู้เครื่องสูบน้ำที่ถูกน้ำท่วม

เป็นทีมดำน้ำของพี่เอ๋มีนายเบนเรแมนาน

อันนี้เขาบินมาจากภูเก็ตมาสนับสนุนการช่วยเหลือ
แล้วก็ทุกคนจะแบกอุปกรณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

คลานทั้งเดินทั้งลุยน้ำ
ดำน้ำผ่านตรงนั้นเนี่ย แบกของไปยี่สิบกว่ากิโลกรัมเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีกระแสน้ำเชี่ยวกรากตลอดเวลาอันไหนเดี๋ยวขอฟังเสียงในคลิปหน่อยนะคะ
ของไปด้วยยี่สิบกว่ากิโล เดินปีนไปด้วย
น้ำสีเชี่ยวขนาดนี้ นี่คือเดี๋ยวเขาต้องดำลงใช่ไหม

กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าไปยังไง
คือตั้งสติตัวเองง่าย แล้ววิธีเข้าไปแบบเนี้ยคือพอน้ำมันเชี่ยวนี่คือเขาต้องต้องเสา
สาวอย่างเดียว ตี เอ่อสาว ชก สาว เชือกเข้าไปใช่ไหม สาว สาวทวนกระแสน้ำด้วย
นะ เดี๋ยวดูดิ ไปไปยัง forward นี่เขาลงแล้วใช่ไหมเนี่ย จะลงยัง อะ ลง อืม
เราคงตายภายในสามเมตรแรก
เคนะ โอเค
อ่านี่ไงเขาสาวเชือกไป อันเนี้ย อันเนี้ยคือที่ที่เจงบอกว่า
วันนี้ถือว่าสภาพน้ำดีเพราะว่ามันยังเห็น มองเห็นเชือกมองเห็นมือตัวเองเนี่ยดี
คุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาบอกว่าเนี่ยที่ลงไปเนี่ยถือว่าสภาพน้ำดีนะ
คือยังพอเห็นอยู่บ้างอะแต่ก่อนหน้านี้นี่คือขุ่นน้ำแบบมีเป็นสีแบบ
สีโครนแดงขุ่นเลยนะคะส่วนเชือกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นสิ่งที่ทางหน่วยซิลเขาทำเส้นทางเอาไว้ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา
เพราะว่าเมื่อก่อนอย่างที่บอกไงพอน้ำในถ้ำมันขุ่นมันเหมือนเป็นน้ำโครน
ดำแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยเขาก็ต้องมีการเหมือนกับโยงเชือกเอาไว้เนี่ยค่ะ
เพื่อเป็นเวลาดำน้ำลงไปเนี่ยอย่างน้อยจะได้จับ
จะได้จับเป็นเส้นทางในการไปสู่จุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางพี่เอ๋นารินทรรวมถึงน้องชายน้องชายเขาอยู่ต่างประเทศไง
เขากลับมาเมืองไทยพอดี แล้วเขาชอบเรื่องดำน้ำ
มีโอกาสไปดำน้ำช่วยเหลือชีวิตคนที่อิตาลีด้วย
พอกลับมาคราวนี้เอาอุปกรณ์ทั้งจากสวีเดนอิตาลีมาช่วยเหลือนะคะ
อย่างเมื่อวานผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยมาเรื่องของน้ำภายในถ้ำ
ผู้ว่าบอกแบบนี้นะคุณคิดกันง่ายก็คือ
ถ้ำหลวงแห่งนี้คือท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เลยคุณ ใช่ค่ะ
ถ้าฝนตกน้ำมาแรงมากก็ไม่ได้ไหลตรง
มีหลายแบบขึ้นลงก็มีกว้างใหญ่ก็มี
ขนาดเล็กก็มีคนรอดไม่ได้คนมุดรอดไม่ได้ก็มี
น้ำมาขุ่นก็มี นะครับ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะฮะไม่มีแสงสว่างเลย อืม ก็นี่แหละ
นี่เป็นบทเรียนที่ต้องศึกษาไว้ในครั้งหน้า
ว่าเราจะต้องทำอย่างไรในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยภายในถ้ำ
และผู้ว่าก็พูดมานี่แหละครับนี่คือสงครามที่ต้องแข่งกับเวลา
ที่ต้องต่อสู้กับเวลานั่นเอง ถูกต้องค่ะ